หน่อยนะคะเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่สามสิบเอ็ด
แล้วก็มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งค่ะเขาก็ร่วมฉลองวันสิ้นปีแล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของเพื่อนเขาด้วยอายุ

คือนั่งฉลองกันที่ร้านขายของชำ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสามปีค่ะ

แล้วกลุ่มนี้ไปเรียกชายยี่สิบสามปีเข้ามา

ชายวัยยี่สิบสามปีโกรธแค้นค่ะกลับไปที่บ้าน
ไปเอามีดมาจ้วงแทงเจ้าของวันเกิด

ทีนี้แม่ของผู้ตายก็ออกมาร้องสื่อค่ะ
บอกว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

เพราะแค่เงินจะทำงานจัดงานศพลูก

ความรับผิดชอบของสพเมืองอำนาจเจริญค่ะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

สายทาหรือว่าหยกอายุยี่สิบสามปี
ใช้มีดจ้วงแทงนายธีรพงศ์บุญกันอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ
เสียชีวิตคาที่เลยค่ะ

นายวิราชัยหลบหนีไป
ซ่อนตัวอยู่ที่ป่าสวนยางพาราบ้านนาแต้
ตำบลนาแต้อำเภอเมืองอำนาจเจริญ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะตำรวจก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวมาได้แบบนี้
นี่นะฮะนายวิราชัยเสื้อสีแดงนี่คนนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุ
ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านขายของชำก็คือนางตุ๊กแสงแก้ว

คือนางตู้เล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมคือเมื่อวานนี้สักประมาณ หก โมงเย็น
ผู้ตายแล้วก็เพื่อนอีกสามคนรวมเป็นสี่คนนะคะ
เขามานั่งดื่มสุรากันที่บริเวณด้านหน้าร้านของนางตุ๊นี่แหละ
มีการเป่าเค้กฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ยี่สิบห้า ปีให้กับผู้ตาย

หนุ่มวัยยี่สิบสามปีก็คือนายหยกนี่แหละมือมีดนี่แหละค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดที่หน้าร้านจะซื้อของที่ร้านขายของชำ
จากนั้นเพื่อนในกลุ่มของผู้ตายก็เรียกนายหยกไปหา
แล้วก็ใช้มือตบหน้านายหยกอย่างจังเลยนะคะ
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่นายกนั่งคล่อมอยู่เนี่ย
ล้มแบบนี้ค่ะล้มคว่ำเลยนะคะนายหยกวิ่งกลับไปเลย
กลับไปที่บ้านไม่กี่นาทีต่อมาขี่มอเตอร์ไซคันใหม่
อีกคันหนึ่งมาที่จุดเกิดเหตุแล้วก็กลับมาถามกลุ่มนี้
ตบหน้ากูพร้อมกับชักมีดที่พกมาด้วยจากเอวนะ
เข้ามาจ้วงแทงกลุ่มของผู้ตายกลุ่มของผู้ตายเนี่ย
เห็นแบบนี้แล้วก็วิ่งหนีกระเจิงเลยค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็พยายามวิ่งไล่ตามนะคะวิ่งตามไปได้สักประมาณยี่สิบเมตร
ผู้ก่อเหตุพยายามวิ่งไปค่ะผู้ตายเนี่ยเห็นว่าจวนตัวแล้ว
พยายามที่จะวิ่งหลบหนีแต่สุดท้ายไม่รอดนะคะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุสามารถจ้วงแทงผู้ตายได้
ผู้ตายก็คือนายธีรพงศ์บุญกันหรือว่านายต้า
สุดท้ายนายต้าเนี่ยเสียชีวิต จากนั้นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
พยายามช่วยกันนะคะพยุงตัวของนายต้าเนี่ย
นอนลงที่แคล่แคล่ไม้บริเวณหน้าร้านขายของชำ
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ ครับ
กลับมาอีกนี่มาผู้เดียวแม่นบ่ มาผู้เดียว

มาก็มาจอดอยู่นี่บ่บัด มาจอดอยู่หันวางเขากิน

โอ้ยผู้ใดอันมึงเป็นหยังคือตีกู
เว้าเท่านั้นมันก็โจกมีดตำรวจให้เขาเห็นเลย ส่วนศพของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวของผู้ตายก็เอาศพมาบำเพ็ญกุศลที่ลานหน้าบ้าน
แล้วก็ใช้เต็นต์กลางบังแดดเนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยมีฐานะยากจน
ไม่มีพื้นที่เพียงพอที่จะมาตั้งศพนะคะ ไปพูดคุยกับพ่อแม่ของผู้ตาย
ทั้งพ่อทั้งแม่เล่าทั้งน้ำตาค่ะบอกว่าครอบครัวเนี่ยมีฐานะยากจน
เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากฝากสื่อด้วยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าหลังเกิดเหตุยังไม่มีใครแสดงความรับผิดชอบใดทั้งสิ้น
ตนเองเนี่ยคุณแม่นะคะ เล่าให้นักข่าวฟังไปปาดน้ำตาไปแบบนี้ค่ะ
คุณแม่บอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นลมล้มพับไปหลายรอบแล้ว ผู้ตายเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้าน
เป็นคนหารายได้มาจุนเจือครอบครัวหลังจากนี้ไปคุณพ่อคุณแม่ของผู้ตาย
จะต้องเป็นคนเลี้ยงดูรับผิดชอบลูกของผู้ตายที่ ยังเด็กอยู่เลย
คนโตอายุห้าขวบคนเล็กอายุสามขวบเพราะว่าภรรยาของผู้ตายก็คือนายต้าเนี่ย
เขาทิ้งไปมีครอบครัวใหม่ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยยังแบบเบาะอยู่เลยนะคะ

ผิดชอบแหน่ ทางตำรวจก็ คือจั่งเว้า
ลำมาก่อย ตะกี้เขาว่าสิให้มาขมาศพให้อยู่บ้านนี้เขาว่าเขาไปมอบตัวเอง เขาพอมาขมาศพเขายังเขาเก็บเพราะว่ามันลูก ตาย
นี่คือปีเขาตายว่ายานเขาเก็บ มันมาซ้ำก็ยานเก็บยานตาย เดี๋ยวแรกเขาบ่มาว่าจังไดจังสั่นจังสี่เด้อมาจุดธูปยังบ่มา
คิดว่าจั่งใด เห็นว่าผู้ทุกข์ก็สิ บ่อยากเหยียบคักปานนั้น

อืม ทีนี้ผู้ต้องหาค่ะหลังจากที่พยายามหลบหนี
แต่ว่าสุดท้ายตัดสินใจเดินทางมามอบตัวกับตำรวจ ตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ฆ่าผู้อื่นกับพกพาอาวุธมีดไปในเมืองที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
หลังจากนี้ก็มีการสอบปากคำผู้ต้องหาก็ยอมรับ ทุกข้อกล่าวหา
เบื้องต้นก็ได้นำตัวไปฝากขังที่ศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ครับ